แต่ที่สุราชธานีเนี่ยอันนี้สถาบันเดียวกันเลย
รุ่นพี่กับรุ่นน้องค่ะแล้วเป็นรุ่นน้องเนี่ยไปไล่แทงรุ่นพี่จนบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
นักเรียนทะเลาะวิวาท ใช้มีดแทงกันจนบาดเจ็บนะครับ
ในซอยกาญจนาวิถีหนึ่งตรงข้ามโรงเรียนเทพมิตรศึกษา
ถนนกาญจนวิถีในเขตเทศบาลนครสุราชธานี
ในท้องที่ของสพเมืองนะฮะก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็อยู่ในชุดนักเรียนเลยล่ะนะครับเป็นชุดนักเรียนมปลายนะครับ

ร่างกายนี่ก็โอ้โหเต็มไปด้วยเลือด
เจ้าหน้าที่กับหน่วยกู้ภัยก็มาช่วยกัน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
นะครับสามคนนี้อายุสิบเจ็ดปีทั้งหมดนะครับ
มีคนหนึ่งถูกแทงเข้าที่ด้านหลัง
อาการสาหัสนะคนนี้นะ
อีกคนนึงถูกฟันเข้าที่ศีรษะ

อีกคนนึงก็ถูกแทงเข้าที่แผ่นหลัง

คือแทงนี่แบบนี่มันจุดที่สำคัญ

คือพยานที่ให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจ
ที่เป็นเพื่อนของกลุ่มผู้บาดเจ็บบอกว่า
วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายของปีการศึกษา

รุ่นพี่ม๕เนี่ยไปมีปัญหากระทบกระทั่งกับรุ่นน้องม๔
แล้วอาจารย์ฝ่ายปกครองเรียกเข้าห้องปกครอง
ให้ทำข้อตกลงยุติความขัดแย้งกัน

ก็โอเคก็ยุติกันเลิกแล้วต่อกัน
แต่พอสอบเสร็จกลุ่มรุ่นพี่ม๕
ปรากฏว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ย

แล้วเข้าห้องปกครองไปแล้วอะขี่รถตามมาฮะ
พอพวกเขาจอดรถจักรยานยนต์ปุ๊บ สามในกลุ่มรุ่นน้องที่มากันเก้าคน
ตรงเข้ามาใช้มีดรุมแทงใช้ของมีคมรุมทำร้าย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป เขาเจ็บกันสามคน
ตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามตัวรุ่นน้องที่ก่อเหตุเอาไว้ได้หนึ่งคนแล้วนะฮะ
เหลืออีกสองคนยังตามอยู่ โอ้โหนี่น้องต้องคือสอบวันสุดท้ายจบม
จะขึ้นมห้าแต่วันนี้น้องต้องกลายเป็นผู้ต้องหา จริงต้องมาหมดอนาคตอะ
อายุยังน้อยกันอยู่เลยอะ นะคะ นะ